คุณผู้ชมครับเราไปเริ่มกันที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนเช่นเคยนะครับในรอบวันที่ผ่านมาว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับที่จังหวัดชลบุรีผู้หญิงคนหนึ่งครับเป็นลูกจ้างเทศบาลขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งครับร่างนั้นถลายไปกับพื้นถูกรถกระบะที่ขับสวนทางมาทับร่างเสียชีวิตคาที่ติดตาม
พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถจักรยานยนต์สองคันเฉียวชนกันแล้วเสียหลักล้ม
ทำให้รถทั้งสองคันถลายไปชนกับรถกระบะที่วิ่งสวนมา
แล้วทำให้หญิงคนหนึ่งถูกรถกระบะทับเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนดอนหัวล่อสัตพงศ์ในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ทำให้นางพาวินีชินขุนทศอายุห้าสิบสองปี
ลูกจ้างกวาดขยะของเทศบาลดอนหัวล่อ
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกล้อรถทับเสียชีวิต
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ
และรถของชายวัย สามสิบสี่ ปีคู่กรณีล้มอยู่หน้ารถกระบะ
นายวินัยยิ้มโสดคนขับรถกระบะเปิดเผยว่า

แต่จู่ๆรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเฉียวชนกัน
แล้วถลายมาด้านหน้ารถของตนเอง
แม้จะพยายามหลบแล้วแต่ก็ไม่ทัน
ทับหญิงคนดังกล่าวเสียชีวิต

และเตรียมสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์อีกครั้ง
อีกรายที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกำแพงบ้านริมถนนบ้านหนองมะเขือ
ช่วงทางโค้งหมู่เจ็ดตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทอง
ทำให้นายอนุชาพาสอนอายุ สามสิบสอง ปี

ตรวจสอบบนถนนมีรอยเบรกเป็นทางยาว
รั้วและเสาไฟฟ้ามีร่องรอยถูกชน
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิต

แต่นายอนุชาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่านายอนุชาผู้ตาย
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางโค้งพยายามเบรก
แต่รถเสียหลักพุ่งชนกำแพงและเสาไฟฟ้าเสียชีวิต

ที่จอดอยู่ริมถนนจรัญญานนท์ในพื้นที่หมู่ สิบสี่ ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาจนเสียหลักล้ม
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
มีแผลถลอกตามร่างกายกู้ภัยช่วยเหลือปฐมพยาบาล
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่สอบสวนผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง